สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของบอสทายาทกระทิงแดง
กลับมาเป็นข่าวอีกทีหนึ่งวันนี้ ไทยรัฐ พาดหัว
วันนี้พาดหัวรองเรื่องของบอสว่า รองโฆษกอัยการสูงสุดโยนตำรวจ
ภารกิจสืบหาตามตัวบอสมาฟ้อง ภายในอายุความ อ่า
เรื่องนี้ก็เป็นที่ทราบกันแล้วนะครับว่า
คราวที่แล้วสำนักข่าวต่างประเทศสำนักข่าวต่างประเทศนะ
ที่เขารายงานโผล่ขึ้นมาว่า อายการบ้านเราเนี่ย
สั่งไม่ฟ้อง บอสวรายุทธ์ ก็แปลว่า
ไม่ตกพ้นสภาพความเป็นผู้ต้องหา หลังจากนั้นก็กลายเป็นข่าวใหญ่ขึ้นมาว่า
เอ๊ะเรื่องนี้ มันเป็นมาเป็นไปยังไง ทำไมอยู่อยู่ดี
อายการจึงสั่งไม่ฟ้องเด็ดขาด หลุดไปเฉยๆ คนก็งง
ในที่สุด ในที่สุดก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นมา
ไปไปมามาก็ลงเอยว่า อายการสั่งฟ้องใหม่
อายการสั่งฟ้องใหม่ นายบอสก็กลับมาเป็นผู้ต้องหาอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องก็ไปค้างอยู่ตรงนั้น แต่ที่มันเป็นข่าว ตามมาก็คือว่า
ถึงแม้ว่าตกมาเป็นผู้ต้องหาอีกรอบหนึ่ง อัยการสั่งฟ้องใหม่อีกครั้งหนึ่ง
แต่ถ้านำตัวผู้ต้องหาหรือนำตัวนายบอส มาส่งฟ้องศาลไม่ได้
แล้วมันจะมีประโยชน์อะไร เพราะตอนนี้นายบอส หลบหนีอยู่ในต่างประเทศ
ซึ่งหลบหนีมาตั้งนานแล้วเราก็รู้กันอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำถามก็คือว่า
เราจะเอาตัวนายบอส มาสั่งฟ้องดำเนินคดี ทันเวลาในกรอบที่มีอายุความไหม
รู้สึกว่าจะเหลืออีกเจ็ดปี อันนี้เป็นประเด็นใหญ่
คำถามก็คือว่า ใครที่จะตามตัวเอาตัวผู้ต้องหาที่หลบหนีในต่างประเทศ
มาดำเนินคดี ตอบว่าตำรวจครับ ตำรวจเนี่ยโดยสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เขามีหน่วยงานที่เรียกว่ากองบังคับการตำรวจต่างประเทศของเขาอยู่นะครับ
หน่วยงานเนี่ยมีหน้าที่นี้โดยตรงเลย ที่จะสืบหาเบาะแสว่าผู้ต้องหาที่หลบหนีนั้นเนี่ย
ไปอยู่ที่ไหน แต่ปัญหาก็คือผมเคยบอกหลายครั้งแล้วว่าตั้งแต่ครั้งก่อนโน้น
ตำรวจ กองบังคับการเรียกว่าตำรวจต่างประเทศเนี่ย
ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นครับ ทำเสมือนว่าไม่มีตัวตน
ระดับผู้บังคับการที่เป็นผู้บังคับบัญชา เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใคร
ไม่มีสื่อมวลชนสำนักไหนที่ไหนได้สัมภาษณ์เลย เพราะเขาไม่ให้สัมภาษณ์
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ แต่รู้ว่า ไม่รู้ความเคลื่อนไหวเลย
ว่าตำรวจกองบังคับการต่างประเทศเขาทำอะไรไปเรื่องนี้บ้าง
อันนี้สิครับ ที่เรากังวลว่า แล้วมันเป็นยังไง
อันนี้สิครับที่มาเป็นหัวข่าวของหนังสือพิมพ์ไทยรัฐอย่างที่ว่าว่า
ทางอายการสูงสุด สำนักงานอัยการสูงสุดเขาก็ซัดไปที่การทำงานของตำรวจ
แม้กระทั่งผบตร ที่เพิ่งมาเป็นเมื่อเดือนตุลาคมพลเอกสุวัสด์แจ้งยอดสุข
ก็ไม่พูดถึงเรื่องนี้เลยครับ ไม่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้เลย
ดูเหมือนว่า ไม่รับไม่รู้ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
ปล่อยให้การเวลามันผ่านไปวันจากวันเป็นสัปดาห์สัปดาห์เป็นเดือน
จากเดือนเป็นปี แล้วพอถึงเวลาขึ้นมา เอาตัวมาฟ้องศาลไม่ได้
คดีความอายุความ มันจะเป็นยังไงมันก็จะเป็นเรื่องแปลกแต่จริงว่า
นี่คือปัญหาของการทำงานของตำรวจครับ ที่จริงเนี่ยเราก็รู้
ว่าการที่จะเอาตัวผู้ต้องหาที่เดินทางหลบหนีไปต่างประเทศ
มาส่งฟ้องศาล ไม่ไม่ใช่เรื่องง่าย มันยากนะครับ
ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก คือตามขั้นตอนเนี่ย
ตำรวจกองบังคับการตำรวจต่างประเทศ มีหน้าที่จะต้องสืบสอบว่า
ผู้ต้องหาคดีนั้นคดีนี้ที่หลบหนีอยู่เนี่ย เขาไปอยู่ที่ไหน
ถ้ารู้เบาะแสว่าอยู่ประเทศนั้นเมืองนั้น ตำรวจก็ทำหนังสือถึงกองบังคับการ
ไม่ใช่ทำหนังสือถึงอายการคดีต่างประเทศของสำนักงานอัยการสูงสุด
ต้องทำหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรนะครับ ระยะเวลาของการเดินทางของจดหมายบางทีเป็นเดือนฮะ
แต่ว่าต้องทำเป็นลายลักษณ์อักษร อัยการคดีต่างประเทศเมื่อได้รับ จากตำรวจแล้วว่า
ผู้ต้องหารายนั้นรายนี้อยู่ที่ไหน เขาต้องแจ้งไปที่ กระทรวงต่างประเทศ
หลังจากนั้นกระทรวงต่างประเทศก็จะดำเนินการตามขั้นตอนติดต่อ กับประเทศนั้นที่ผู้ต้องหาหลบหนีอยู่
และหลังจากนั้นกระบวนการก็จะตามตัวกันยังไงก็มีวิธีการมีระเบียบการทำงานอยู่
นี่คือขั้นตอนนะครับ ถ้าว่ากันตามขั้นตอนเป็นอย่างนี้
แต่ว่าปัญหาก็คือว่า นายบอสวราวุธเนี่ย เขาเป็นคนมีตังค์ เขามีเครื่องบินส่วนตัว
เขาบินไปไหนมาไหนก็สะดวก เขาจะไปพักอยู่ที่ไหนเมืองไหนคนมีตังค์ก็สะดวก
ปัญหาก็คือว่าสมมุติว่าไปพักอยู่เมืองกอประเทศนั้นประเทศนี้
กว่าทางนี้จะดำเนินการได้ ผู้ต้องหารู้ระแคะระคาย
เขาก็บินไปอยู่เมืองอื่นประเทศอื่น ทางนี้ก็ต้องเริ่มต้นกันใหม่
เริ่มต้นตามขั้นตอนใหม่แจ้งอัยการอัยการแจ้งกระทรวงต่างประเทศว่า
ขณะนี้เขาเปลี่ยนสถานที่แล้วเขาไปอยู่ที่นั่นที่นี่เริ่มต้นใหม่
แล้วจะวนกันอยู่อย่างนี้ จะวนกันอยู่อย่างนี้ครับ
สุดท้ายขึ้นมาสิ่งที่เรา สิ่งที่เราหวั่นวิตกกันตอนนี้คือ สุดท้ายขึ้นมา จะเอาตัวมาดำเนินคดีไม่ได้
ภายในระยะเวลา อายุความกำหนด ฉะนั้นไม่มีประโยชน์อะไรเลยครับที่คราวที่แล้วเนี่ย
ที่ต่อสู้กันจนกระทั่งอายการต้องสั่งฟ้องใหม่ ตกเป็นผู้ต้องหาใหม่
นี่คือเรื่องที่ หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัววันนี้ว่าอัยการสูงสุดเขาโทษไปที่ตำรวจ
จนป่านนี้เรายังไม่รู้ว่าคำตอบจากตำรวจ จะเป็นยังไง มันแปลกไหมล่ะครับ
อันนี้แหละที่เขาบอกว่า นี่คือความเหลื่อมล้ำทางกระบวนการยุติธรรม ที่เรามีปัญหามาตลอด
มาที่เป็นข่าวต่อเนื่องผมคิดว่าควรจะพูดซะด้วยกันก็คือว่า
คราวที่แล้วที่นายกตั้งกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งแล้วมีอาจารย์วิชามหาคุณเป็นประธานกรรมการ
มาตรวจสอบรายละเอียดในแง่มุมต่างๆว่าที่อัยการสั่งไม่ฟ้องเป็นยังไง
แล้วสอบรายละเอียดว่ากระบวนการคนที่เข้าไปหยิบยื่นยื่นมือช่วยเหลือ ให้หลักฐานไม่พอฟ้อง มีใครบ้าง
มีใครไปเกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนตัวเลขความเร็วของรถ มีใครเชิญใครไปพบใคร
มีใครไปแนะนำให้ใครกับใครไปเจอกัน
แล้วก็ส่งผลให้ ข้อเท็จจริงมันเปลี่ยนในสำนวนคดี
อาจารย์วิชาก็ได้ทำหน้าที่อย่างเด็ดขาดเลย
คือสอบจนกระทั่งว่า รู้ว่าใครบ้างมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
แล้วก็บันทึกไว้มีชื่อมีนามสกุลถูกต้องเลยครับ ชัดเจนเลย
แต่ว่าเวลาออกข่าวเนี่ย ไปออกชื่อออกนามสกุลอย่างนั้นเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมีปัญหาเขาก็ใช้ตัวย่อ
แต่ถึงใช้ตัวย่อ ผมว่าคนที่ติดตามข่าวก็รู้กันทั้งนั้น
ปัญหาก็คือว่า คนเหล่านี้คนที่เกี่ยวข้องเหล่านี้ขณะนี้
โดนลงโทษอะไรบ้างยังครับ
เพราะว่ารัฐบาลส่งเรื่องไปที่ปปท.
การที่จะธุรกิจภาครัฐนั่นแหละป
ปปทก็ส่งเรื่องนี้ไปตรงนั้นตรงนี้แต่ว่าเรื่องที่จะสอบสวนเอาตัวคนผิด
ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้มาลงโทษเนี่ยปปทส่งไปให้ ดี เอส ไอ ครับ
ไม่ใช่สำนวนคดีนะอันนี้แยกออกมาว่าคนที่เข้าไปช่วยเหลือ
จนกระทั่ง อายการสั่งไม่ฟ้องคราวที่แล้วเนี่ยที่เข้าไปเกี่ยวข้องเป็นใครบ้าง
นี่เรื่องก็เงียบไปเหมือนกันครับ ทั้งทั้งที่ในชุดสอบสวนของอาจารย์วิชาเนี่ย
ทำเรื่องรายละเอียดไว้หมดเลยมีหลักฐานอะไรต่ออะไรไว้หมดเลย
แต่พอมาต่อยอดที่จะเอาตัวคนผิดมาลงโทษ จนป่านนี้ผ่านไปไม่รู้กี่เดือนแล้ว
ยังเงียบอยู่ แปลกไหมล่ะครับ แปลกไหมล่ะครับ
เอาละนี่คือชี้ให้เห็นว่า สุดท้ายขึ้นมาที่เป็นข่าวใหญ่โตคลึกเคลิม
กันตอนนั้นเนี่ยพอเรื่องเงียบไปทุกอย่าง ก็ไม่มีคำตอบ
แล้วไม่รู้ว่าเรื่องนี้จะไปยังไงต่อไม่มีคำตอบจริงๆครับ
นี่คือ ขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ